เคยคิดไหมคะว่าจะสมัครเป็นลูกศิษย์ของครูสลา

งานนี้นะคุณผู้ชมครูสลาซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ
ถึงก็อึ้งไปเลยคือวันก่อนไปเจองานนี่ค่ะ
ดิฉันแต่งตัวสวยเลยขึ้นเวทีไปเลยแบบ สะบัด อ่า
ผมทีนึงบอกว่าคู่ขาหนูขอเป็นลูกซิดแน่
กำลังจะแบบคว้าไมค์มาร้องเพลงกูบอกหยุดก่อน
คือบอกว่าถ้าจะสมัครเป็นลูกศิษย์ครูสลาเนี่ยครูสลาบอกว่า
ได้เลยแต่ว่ามันจะผ่านขั้นตอนไหนบ้าง

เสร็จแล้วเราก็สะท้อนสะท้อนความรู้สึก
งอยู่แล้ว เห็นฝีมืออยู่แล้ว หนังหนังพี่หม่ำยังก็เลิฟเลยร้อยเอ็ด สุดยอด คู่เบิงสามรอบแล้ว คู่เบิงสามรอบแล้ว โอ้ ขอบคุณหลายนะคะ พี่แจ๊คไม่ธรรมดานะครูสลาทักเองเลยว่านี่เล่น นี่ก็ดาราท่านหนึ่ง ขอขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย เออเออนี่ไง นี่แบบเหมือนดารา
สาวไงเหมือนแบบว่าคนชื่นชม ก็ดาราสาวจริงๆไม่เหมือนหรอกนี่เห็นไหม

เขาไม่อยากฟังเสียงเธอให้มันผ่านผ่าน
แล้วก็จะงงว่าทำไมเธอไม่ร้องไปเลย

ฉันอุตส่าห์ไปท่องจากอีสานบ้านนามา

เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเออ โอ้มีเหรอมีเหรอเออ อีกเรื่องหนึ่งค่ะนะคะ เรื่องที่คนสนิทของครูสลาวันนี้เราต้องร้องเพลงนี้ด้วยใช่ไหม
ซุปเปอร์สตาร์พี่เบิร์ดธงชัยได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สาขาศิลปะการแสดงค่ะ

ภาษาอีสานมันติดหล่องติดร่อย
ครูสลาน่ะนะเพื่อนเป็นรุ่นน้อง ก็เลยยินดีนำ

เมนเพิ่นบอกว่าพี่เบิร์ดเหมาะสมทุกประการและทั้งปวง เออ
มันหมานมันม่งอีหลีเอาฟังเป็นภาษาอีสานโลดจ้า จ้า

พี่เบิร์ตเหมาะสมเหมาะสมด้วยความสามารถ
เหมาะสมด้วย ด้วยวัยวุฒิ
อย่างนี้ต้องเรียกน้องเบิร์ตหรือครูเบิร์ตครับ

พี่เบิร์ตตลอดครับเพราะพี่เบิร์ตเขาเป็นพี่แล้ว

อยากบอกว่าพี่เบิร์ต เป็นคนแรกที่เฮ็ดให้สังคมโดยภาพรวม

เป็นตำราเรียนให้คนรุ่นต่อๆมาได้
เพราะฉะนั้นกับคำว่าการยกย่อง

พี่เบิร์ตคือครูสอนวิชาซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทย
ดีใจที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติครับผม
ก็เรียกพี่เบิร์ตซ้ำเก่านั่นละ

รู้สึกว่าสวยเหมือนคุณสลาจบแล้วแบบ

อ๋อสามเองเอาวันนี้
วันนี้ฮะของพลอยห้าเอง